ผมชื่อน้องเชนยังไม่เด่น ผมมาหัดเล่นลิเก

แต่ผมจำได้ผมจะร้องให้ฟัง

ลงรถทัวร์พอขึ้นผิดทาง

พี่เป๊กกี้บอกผมชอบผมใช่ไหมครับ
เลย ห่อหมกหัวก็ไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยไปหน้าหัว พากับรถเสือกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกะเลยห่าง ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
วันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราสองคนอีกแล้วนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ

พบกับเราสองคนในรายการ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เปิดต้อนรับนักสู้ชีวิตจากทั่วประเทศนะครับ
และตอนนี้ก็เป็นโอกาสของนักสู้ชีวิตที่เป็นเยาวชนกันบ้าง

นักสู้รุ่นจิ๋ว
ไม่ว่าจะเป็นนักสู้รุ่นไหนค่ะ

หยิบไปเลยหนึ่งล้านบาทครับ

ไปเนี่ยระหว่างเราถ่ายทำรายการนี้นะคะ

ก็มีการรวบรวมเงินรวบรวมอะไรด้วย
เพื่อช่วยผู้เข้าแข่งขันเกือบทุกคนนะคะ
เพราะว่าทราบกันดีว่ากว่าเราจะไปหาเจอ
กว่าจะเอามาแข่งกว่าจะเทรนด์กัน
กว่าจะกล้าขึ้นมายืนสู้กล้องพบกับประชาชนเนี่ย

บางคนก็เพลงที่เคยร้องได้ก็ผิดพลาด
ด้วยความที่ตื่นเต้นอะไรด้วยไม่รู้หลายอย่างกดดัน

แล้วก็อยากให้ได้เงินกลับไปเยอะที่สุด
เพราะว่ารู้ว่าบนเวทีแห่งนี้คือโอกาส
และก็คือความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะคะ
แล้วก็โดยเฉพาะนะครับทีมงานของเราเนี่ย
ก็จะมีความผูกพันกับผู้แข่งขันเป็นพิเศษ

ไปมาหาสู่ดุดเสมือนเป็นญาติคนหนึ่งเลยเหมือนกัน

นักสู้รุ่นจิ๋วคนที่อยู่กับเราแล้วครั้งที่แล้ว
ตัวเล็กค่ะแต่น่ารักเหลือเกิน
ขนาดเขาเพิ่งแปดขวบนะคะ
เขายังรู้จักความรักเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของเขากันก่อนค่ะ สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายชัยพัฒน์นามสกุลพิงเพาะ ชื่อเล่นชื่อน้องเชนอายุแปดขวบเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับที่บ้านของผมอยู่ด้วยกันหกคนครับมีพ่อมีแม่มีพี่มีตามียายแล้วก็ตัวของเชนเองครับ พ่อของผมชื่อชินอายุสี่สิบสองปีครับ
ตอนเช้าพ่อของผมก็จะไปขับวินมอเตอร์ไซค์ครับ
ใครให้ไปไหนก็ไปครับ
เป็นห่วงเรื่องที่พ่อขับไปไกลแล้วพ่อจะเหนื่อยครับ
ตอนกลางวันก็รับจ้างทั่วไปครับ
ซ่อมทีวีบ้าง ซ่อมรถบ้าง
ตอนกลางคืนพ่อผมก็จะไปทำงาน

ผมชอบตามพ่อไปเป็นยามบ่อยครับ
ไปตรวจดูว่าอะไรผิดพลาดไหมครับ
แล้วก็ไปตรวจดูว่าโจรขโมยอะไรไหม
ตอนที่ไปกับพ่อเหมือนผมไปประจนภัยที่แดนโลกกว้างเลยครับ
ผมรู้สึกว่าผมเป็นปีเตอร์แพนไปตรวจครับ
แม่ผมชื่อคำอายุ สี่สิบสอง ปีครับ
ก็รับจ้างทั่วไปใครจ้างให้ทำก็ทำได้หมดครับ
ผมจะสงสารแม่เวลาที่แม่เหนื่อย
แล้วแม่ก็จะหน้ามืดแม่ก็เลยทำงานไม่ค่อยได้ครับ
นอกจากนี้ยังมีตาผมชื่อตาไมครับ

รับจ้างล้างจานล้างหม้อครับ
ตาก็แก่ครับ
ล้างจานบ่อยแล้วก็จะหน้ามืดครับ
ส่วนยายผมชื่อยายมินอายุหกสิบห้า
ป่วยเป็นโรคผิวหนังครับ

ผมมีพี่ชายอีกคนนึงอายุสิบสองปี
ชื่อชิวครับ สนิทกับพี่ชิวมากครับ
เวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่แล้วอยู่กันสองคนนะคะ
พี่ผมก็ทำอาหารให้กินครับ
น้องเชนจะมีนิสัยร่าเริงแจ่มใส
แล้วก็ชอบช่วยทำงานในบ้านช่วยพ่อแม่ช่วยพี่
แล้วก็ที่เขาชอบมากที่สุดก็คือ
ตามคุณพ่อไปเฝ้ายามที่หอพัก
ที่บ้านมีอาชีพทำนาตั้งแต่สี่สิบกว่าปีมาค่ะ
เป็นนาของตัวเองนี่จำนวนห้าไร่ค่ะ
ที่เหลือ สามสิบ กว่าไร่นั่นก็คือเป็นที่เช่านาของเขา

พวกยาฆ่าแมลงพวกค่าปุ๋ยค่าอะไรอย่างนี้
เราจะต้องไปเอากับเจ้าของที่ที่เราเช่าอะค่ะ
ที่ว่าขาดทุนเนี่ยเพราะว่ามาเจอภัยแล้งหลายปีอย่างเงี้ยค่ะ

เนื้อที่เช่าสามสิบกว่าไร่เนี่ยได้ข้าวแค่สี่กระสอบ
แล้วมันค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันก็มีเพิ่ม
จากที่เราแบบว่าจะได้จ่ายค่ายาค่าแมลงค่าปุ๋ยค่าอะไรเขาอย่างนี้

แล้วก็ค่าเช่าก็จะไม่มีให้เขาเหมือนกัน
สู้ทนทำมาเรื่อยจนครอบครัวเป็นหนี้ถึงสามแสนนะคะ
ตาก็เลยตัดสินใจมาทำงานที่วัด
เพื่อที่จะช่วยลูกทำงานใช้หนี้อีกแรงหนึ่ง
อยากใช้หนี้เสร็จก่อนตายครับ

ส่วนผมทำงานอยู่ที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีครับ
เวลาคิดถึงก็เหงานอนคนเดียวมันก็เหงาครับ
เวลานั่งจะคิดถึงก็เกือบร้องไห้เลยครับ

เวลากินข้าวแต่ก่อนรุ่นยายมันทำกับข้าวให้กินไง
แล้วกินของต้องต้มให้เปื่อยไง
เหมือนกับต้มไก่ต้มหมูอะไรอย่างเงี้ย
ทำเองก็ไม่มีเวลาเช้ามาตีสี่ก็ตื่นแล้วครับ

กลัวแกไม่สบายอย่างโน้นอย่างนี้

ตั้งแต่แต่งงานมาไม่เคยห่างกับตาเลย
ต้องห่างกันเพราะมีหนี้สิน

แล้วก็มันบางทีก็คิดท้อแท้ในชีวิต
บางทีก็เออ เราต้องสู้

ไม่มีเวลาไปหายายเลยครับ

แล้วก็กังวลเรื่องหนี้สินครับ
ผมอยากให้ตากับยายหมดหนี้สิน

เพราะว่าเขาสองคนรักกันมากครับ

เขาก็แต่งงานกันจูบกันครับ
ตอนนี้ก็ยังรักกันอยู่ครับ
เดี๋ยวผมจะหาเงินให้ยายกับตามาอยู่ด้วยกันครับ
รักตากับยายมากนะครับ
เห็นตากับยายอะ เขาทำอะไรกันอะ จูบแก้มกันครับ แล้วเวลาเรา

กันเรารู้สึกยังไงสนุกตามไปด้วยสนุกตามไปด้วย

แต๋วจ้า เห็นใจเธอนะแต๋วของพี่
เพลงที่หนึ่งครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องเชนร้อง ได้ครับ
พบกับน้องเชนหนูน้อยผู้ไม่ยอมแพ้
ขอสู้เพื่อรักแท้ของยายตา

สวัสดีครับ
วันนี้ต้อง รบกวนให้น้อง เชน ยืนบน นี้หน่อยครับอ่า บน นี้เลยลูก

แนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยพัฒน์พิงเพาะ
ชื่อเล่นชื่อน้องเชนอายุแปดขวบครับ

มากับตากับยายกับแม่กับพ่อแล้วก็พี่ชายครับ

ครั้งที่แล้วมาในชุดนักเรียนวันนี้แต่งชุดอะไรครับ
ผม แต่งชุดพละอันนี้เป็นชุดประจำโรงเรียนถูกไหม พละครับ

แม่แม่

หันเห มาดู
เกแม่จ๋า เอ็นดูผม

คิดเมตตา

คนฉลาด อันเนี้ย

ชิวนี่มีความรู้หลายด้านนะแล้วเวลาร้องลิเกได้แบบนี้มีคนมาจ้างงานเราไปบ้างหรือยัง

เวลาไปเล่นลิเกเขาให้ตังค์กี่บาท
บางทีก็ให้ร้อยครับบางทีก็ให้สองร้อย

ฉากไปเล่นเป็นตัวอะไรบ้างครับ

ตัวโกงทหารเดินตาม

ถ้าสมมุติว่าวันนี้อยากให้อยากให้เชนเล่นเป็นตัวโจ๊ก
เวลาเราออกมาจากฉากโรงลิเกเราต้องทำยังไงถ้าเป็นตัวโจ๊ก
พร้อมแล้วพ่อแม่พี่น้องขอเชิญพบกับน้องเชน
ติงแน่ติงแน่ติงแน่

ไปบอกอภิราชราชาจังศพนั้นมาจะขอขึ้นเฝ้า

ติ๊งแน่ติ๊งแน่ติ๊งแน่
ไปบอกนางสมแก้วตาอภิราชราชาจะขอขึ้นเฝ้า

ติ๊งแหละติ๊งแหละติ๊งแหละ

ทัวร์พอขึ้นผิดทางไม่รู้จะขึ้นทางไหนครับ เชนครับเพื่อเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ นั่นเป็นเพลง
ของป๋าเอกชัยนะครับ ใช่ อ๋อ ครับ แม่จำฝังใจเลยนะ เออแล้วก็มีอะไรจะบอกอย่างหนึ่งครับ เมื่อวานพี่เป๊กกี้บอก ผมชอบผมใช่ไหมครับ มีอะไรจะบอกอีก มีอะไรอีก ครับ
เชนครับถ้าเชนจะจีบพี่ไม่ยากหรอกครับแค่ไปเอา
หมากที่คุณยายมาแบ่งพี่พี่ก็โอเคแล้ว จริงๆแล้วครอบครัวอบอุ่นมาก
เชนดูเป็นเด็กที่มีความสุขดูเป็นเด็กที่มีรอยยิ้มดูเป็นเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์แสดงว่าครอบครัวอบ
แต่ว่าตอนนี้มันเกิดปัญหาเพราะว่าต้องกระจัดกระจายมันเกิดอะไรขึ้นเป็นเพราะว่าเราเป็นหนี้

ถามคุณแม่นะคุณแม่เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่คะ
หนี้อยู่สามแสนบาทค่ะ ทำไมเป็นหนี้เยอะจังเลยคะคุณแม่ กู้เงินมาลงทุน
อยากจะช่วยลูกหลานใช้หนี้ให้หมดก่อน

คุณตานี่ต้องไปทำอะไรบ้างคะคุณตา
ไปอยู่วัดก็ล้างหม้อเก็บเรียบร้อยลงมาแล้วก็ล้างใส่รถใส่รถไว้เช้ามันก็
ในครัวมันก็ใส่ข้าวไปใส่ข้าวใส่อะไรต่ออีก
จานนี้มันคือจานอะไรอะคะคุณตามันเยอะขนาดไหน
ก็ถ้วยจานที่กรรมฐานเขากินไงแต่เวลานั้นก็เยอะมีหม้อมีใหญ่เบอร์หกสิบขนาดนี้กระทะก็ขนาด
คือที่วัดอำภาวันเขาจะขึ้นชื่อเรื่องการนั่งสมาธิก็จะมีคนมานั่งสมาธิมาปฏิบัติธรรมเยอะ

ก็ให้วันละร้อยสองร้อยแล้วแต่

เหนื่อยครับเหนื่อยมากเลยบางทีก็เป็นลมเลยเป็นหน้ามืดเลย
จริงอายุขนาดนี้ต้องหยุดทำงานแล้ว
ว่าอย่างนั้นยังหยุดไม่ได้ครับยังมีหนี้สินอยู่ช่วยลูกหลานครับ
อ่าเดี๋ยวจะให้น้องเชนนะคะ ร้องเพลงอีกสักหนึ่งรอบเพื่อสะสมเงินรางวัล
แต่ว่าก่อนจะร้องเชิญคุณตาคุณยายจูจีก็ได้หนึ่งรอบค่ะ
กอดกันแน่นสักทีกอดกันแน่นสักที
ถ้าได้ตามเป้าจริงคุณตาจะได้กลับไปอยู่กับคุณยายแน่

แต่ระหว่างทางเนี่ยมันก็ไม่ง่าย

วันนี้เชนมาเป็นตัวแทนของครอบครัวนะลูก

หวังพึ่งพาเชนที่ยืนอยู่ตรงนี้ต้องตั้งใจให้ดี
ไม่ว่าจะได้รับโจทย์อะไรมาต้องรอบครอบ
และที่สำคัญต้องมีสมาธิอย่าวอกแวกโอเคไหม
วันนี้มาเริ่มกันที่เพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาทครับ
อินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
นี่แค่อินโทรเพลงโจทย์นะคะ

แต่ยังไม่รู้เลยครับว่าจะขึ้นผิดทางอีกไหม

ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าครับ เอา

ถ้าเชนอยากหยุดก็บอกว่าหยุดก็รับหมื่นเดียว
แล้วกลับบ้านถ้าร้องได้เพลงนี้ได้สองหมื่นนะครับ

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
เชนจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ครับ วันนี้ลีลา

แผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันจะใช้

มีอะไรจะบอกกับคุณตากับคุณยายครับ

อันนี้เป็นเป็นคำแมใช่ไหม

เราได้กี่ภาษาเนี่ยมีสวยหนึ่ง

อีสานไทยภาคกลางสี่ภาษา
ภาษา โหสุดยอด

เอาล่ะตัดสินใจสู้นะครับแล้วก็ไม่ใช้ตัวช่วย
เพราะฉะนั้นต้องร้องให้ถูกต้องทุกคำนะครับ

เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สอง
เพลงมาครับ
มื้อนี้เฮียนข่อยเพิ่น
เพิ่นสอนอยู่บวกเพิ่นได้หวกมา
เขียดจีนาแมงดาและกบน้อย
หอมเย็นเย็นกินตำดัง
มีตำบักหุ่งหมกฮวก
ดังๆกำมังมังแม่คอย
ใจทั้งอยากสิห้องอยากสิให้

เอาหอมหมกหัวให้ป่าสากล

เขาบ่อยู่บ้าน
ห่อหมกหัวก็ไปฝากป้าป้า

ลงแข่งหัวรถกะเลยห่าง
เบิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้อง

กหัว ห่อหมกหัวเอาไปฝากป้าป้า

เก่งหัวรถกะเลยห่างบนแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึมฮึมฝนกะตกหำอาดหัวไหลมาออดหำฝนตกหำเฮาเปียกหวนมกมว

คุณตาแล้วไปหาคุณยายไง
จะไปหาเป็นความระลึกซึ้งมาก ไป

รักกันอะไรนี่แหละ

ไปไปมาทำให้ยายเผลอแล้วก็จุดเลย
เฮ้ย
เราตอนนั้นน่ะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ที่ไหน

มูลค่าสองหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน
ทุ่งสู้ชีวิต